คุณผู้ชมคะเรื่องนี้แม่เล่าเอง

มีลูกนะงานก็ต้องทำใช่ไหม

เราก็ต้องเอาลูกไปไว้กับคนที่เราไว้ใจ

เดือนไงเอาลูกไปฝาก
แล้วปรากฏว่าน้องหมดสติ

แม่น้องสำลักนม
บอกแบบนี้แต่หมอตรวจดูแล้ว อืม

หมอบอกว่าแม่แม่ต้องทำใจนะ

โอกาสที่ลูกแม่จะกลับ มา อืม

ลูกลูกสาวสี่เดือนไปฝากไว้กับพี่เลี้ยง

หลังจากที่เห็นข้อความของพี่เลี้ยงคนนี้

ก็คิดค่าจ้างรับดูแลเด็กเดือนละห้าพัน
แม่ก็เออดีอย่างน้อยอยู่ใกล้บ้านเราด้วย

ให้เห็นวันที่เอาไปวันที่จ่ายตังค์ด้วย
คุณผู้ชมวันแรกคือ ยี่สิบสาม กันยานะ

แล้วคุณผู้ชมดูสิแม่ก็จ่ายตังค์ไป
ไอ้ค่าเลี้ยงดู ห้าพัน จ่ายตั้งแต่

แล้วก็มีค่าของใช้อีกสี่ร้อยวันแรกค่ะ
กันยาพี่เลี้ยงส่งรูปส่งคลิปของลูกมาให้แม่ดูแม่บอก
เหตุการณ์ปกติดีนะน้องเอคนนี้สี่เดือนค่ะหลังจากนั้นแม่
ก็เอาลูกไปฝากเลี้ยงจนเมื่อวันที่สามตุลาตอนสองทุ่มเนี่ยเอา
ลูกสาวไปฝากเลี้ยงอีก ตอนนั้นลูกสาวก็มีอาการปกติทุกอย่าง
เลยนะแต่พอเช้าวันที่สี่พี่เลี้ยงบอกว่าไงรู้ไหมแม่ ลูกแม่
มีไข้นะสำลักนมพอบ่ายของวันที่สี่อะลูกหมดสติแล้วเขาก็มี
การเรียกรถพยาบาลมารับตัวไปโรงพยาบาลหมอตรวจดูแล้วหมอ
บอกว่าลูกของแม่เลือดออกในสมองใต้กระโหลกสมองบวมตอนนี้
บอกไม่ได้นะว่าโดนทำร้ายหรือเปล่ายืนยันว่าเนี่ยมันไม่ใช่
อาการของเด็กที่สำลักนม แม่ แม่ต้องทำใจนะ โอกาสที่ ลูกอืม โอ้โห อืม
สาวของแม่จะกลับมา มันแทบจะไม่มีเลย แต่สิ่งที่ทำให้แม่
ตกใจมากกว่าเดิมเนี่ยคือรู้อะไรไหมพี่เลี้ยงที่แม่ไว้ใจ
แล้วแม่เอาไปฝากเนี่ยเราเรียกว่าคุณแก้มใช่ไหม ปรากฏ ครับ
ว่าแก้มเนี่ยเคยมีประวัติการทำร้ายร่างกายเด็กมาแล้วด้วย

หมอแจ้งมาว่า น้องมีเลือดออกในสมอง แล้วก็ใต้กระโหลกแล้วก็
สมองบวม เออแล้วร่องรอยบาดแผลมีไหม เออเราเรา ยังไม่มีค่ะ
คิดว่าทำไมเราถึงคิดว่ามันน่าจะเกิดจากที่พี่เลี้ยง
เลี้ยงดูลูกเราแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับ อ่า คือปกติแล้วน้องไม่ได้
เป็นอะไรเลยอะค่ะมันแค่ช่วงเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ
น้องถึงได้เป็นขนาดนี้ หนูคิดว่าเขาทำอะไรกับลูกเรา หนู
คิดว่าเขาน่าจะ น้องร้องแล้วทุ่มเด็กลงเตียงหรือเปล่า
คุณผู้ชมอยากเปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้คุณผู้ชมดูจัง
เลยอะให้ได้ดูเหตุการณ์วันที่สี่ตุลาสี่ตุลาเนี่ยคือวันที่ตอนเช้าน่ะ ฉุกเฉินมาแล้ว
ใช่พี่เลี้ยงแจ้งแม่ไงว่าอะไรนะลูกแม่สำลักนมใช่ไหมอันนี้จะเห็นทีมกู้ชีพเอาเตียง
ฉุกเฉินเข้ามาที่บ้านหลังนี้เป็นบ้านของพี่เลี้ยงนะ อยู่อ่อนนุชห้าสิบเก้าค่ะ ช่วงดูจากเวลาก็น่าจะประมาณ
สองโมงครึ่งอะทีนี้ตอนที่เอานี่นี่ออกมาละตอนที่ออกมาเนี่ยประมาณสักสิบนาทีกู้ชีพก็เดินออกมา
บ่ายสองสี่สิบหกเนี่ยนะคะ แล้วก็ปั๊มหัวใจเมื่อกี้แก้มแก้มคือพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงใส่เสื้อขาวกางเกงขาสั้นเนี่ย ใช่ เดินตามมาด้วย
ท่าทางเธอก็เครียดนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวของเราได้คุยกับผู้หญิงอีกคนนึงที่
เอาลูกไปฝากแก้มเลี้ยงเหมือนกันผู้หญิงคนนั้นอายุยี่สิบเอ็ดปีแล้วเอาลูกชาย
เดือนไปฝากกับแก้ม แม่เล่าให้ฟังว่าไงรู้ไหมแม่วัยยี่สิบเอ็ดปีบอกว่าเอาลูกชายนะไปฝากกับ
แก้มได้ยี่สิบวันแ ก้มก็ส่งคลิปส่งรูปมาให้ดูแต่สังเกตเห็นแผลที่อยู่บนตัวลูกอะ เออ
ทำไมมีรอยช้ำอะแล้วรอยเหมือนโดนกัดด้วยถามแก้มแก้มบอกว่าไงอันนี้รอยที่อันนี้
รอยที่บริเวณแก้มกับกกหูของน้องชายเด็กผู้ชายวัยสี่เดือนนะคะ แก้มบอกว่าไงรู้ ครับ
มือถือตกใส่ แม่เด็กไม่เชื่อพาลูกไปโรงพยาบาลแล้วก็แจ้งความกับแก้มด้วย
ดังนั้นล่าสุดค่ะตำรวจก็เลยโอ้โหดูรอยสิ ตำรวจสอบปากคำแก้มแก้มให้ข้อมูลว่าเคยรับ
เลี้ยงเด็กมาแล้วฟังดีๆนะห้าคน สามคนแรกไม่ได้มีปัญหาอะไรมีแต่สองคนหลังน่ะนั่นแหละ ครับ
ที่มีปัญหาก็คือเด็กผู้หญิงสี่เดือนกับเด็กผู้ชายสี่เดือน แต่นี่ค่ะสีแดงๆน้องผู้หญิง ครับ
ตอนนี้น่ะเลือดออกในสมองก็สมองบวมแล้วโคม่าอยู่นะคะทีนี้ตำรวจแจ้งข้อหากับแก้ม
ฐานทำร้ายร่างกายเด็กชายวัยสี่เดือนนะเพราะว่ามีผลการตรวจแล้วก็ระบุเลยว่าไอ้ที่มือถือตก
ไม่จริงหรอกน้องโดนทำร้ายร่างกายส่วนเด็กผู้หญิงสี่เดือนที่ตอนนี้อาการโคม่าอยู่อยู่
ระหว่างการรอผลตรวจจากแพทย์นะคะ